ไปต่อที่กรณีปัญหาของกล้องพบสร้อยรักนะคะนักฟุตบอลทีมชาติไทย
อายุไม่เกินสิบห้าปีที่ไปทะเลาะวิวาสกับนักเตะมาเลเซีย
ในศึกยูสิบห้าชิงแชมป์อาเซียนนัดชิงชนะเลิศ
ไทยแพ้ให้กับมาเลเซียไปหนึ่งประตูต่อสอง
ล่าสุดในวันนี้นะคะพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เชิญทีมงานผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดยูสิบห้า
พร้อมด้วยนักเตะก็คือกล้องพบสร้อยรัก
กองหน้าทีมชาติไทยเข้ามาพบเพื่อให้โอวาท
แล้วก็ขอให้ปรับเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็พฤติกรรมทั้งในและนอกสนาม
เพื่อที่จะกลับมามุ่งมั่นทำผลงานให้ดีกว่าเดิม
และก้าวเป็นนักเตะที่ดีเพื่ออนาคตของตัวเองแล้วก็ครอบครัวต่อไปค่ะ
ซึ่งตัวกล้องพบเองก็บอกนะคะว่ารู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมกับขอโทษคุณพ่อคุณแม่ทีมงานผู้ฝึกสอนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆคน
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็บอกว่าจะนำเอาเรื่องนี้ไปเป็นบทเรียนต่อไปค่ะ